ย้ำข้อมูลเรื่องของคนหายเรื่องของเด็กหายกันหน่อย
สถิติของมูลที่กระจกเงาออกมาแบบนี้
บอกว่าในแต่ละเดือนนะจะมีคนหายประมาณห้าสิบคน
เป็นเด็กไปประมาณ สามสิบ คนแล้ว
ถ้ารวมสถิติของแต่ละปีนะมีเด็กหายในประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย คน
เด็กสิบขวบที่หายไปมักจะเกิดจากการถูกลักพาตัว
และช่วงวัยที่ถูกลักพาตัวมากที่สุดคือประมาณสี่ขวบ
ย้ำเตือนกันเพราะว่าช่วงนี้ช่วงปิดเทอม
ปัจจัยที่ทางมูลิธิบอกมาก็คือเรื่องของการที่เด็กปิดเทอม
แล้วก็คุณพ่อแม่พากลับต่างจังหวัด
เด็กอยู่ในที่ที่อาจจะไม่คุ้นเคยแล้วก็ออกไปเที่ยวเล่นนอกบ้าน
บางทีพ่อเห็นมีเวลาเยอะแม่เห็นมีเวลาเยอะ

อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองใกล้ชิดกับเด็กมากขึ้น

ธรรมดาครูเขาจะดูแลไงในช่วงกลางวัน
แต่ทีนี้ปิดเทอมนะฮะก็ต้องให้พ่อแม่ดูแลมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าเราจะเข้าสู่เรื่องราวการหายตัวไปของเด็กหญิงแพรวนะครับ
อายุแค่๑ขวบเก้าเดือน
หายตัวไปจากที่อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
มาถึงตอนนี้ก็ถือว่า สี่ วันอีก สอง ชั่วโมงเต็มแล้ว

ทางครอบครัวก็เป็นห่วงและคุณตาก็เป็นห่วงกลัว
ว่าหลานจะถูกลักพาตัวไปนะครับ
ก็กรณีของเด็กหญิงแพรวเด็กหญิงคนนี้แหละครับ
วันที่หายตัวไปน้องแพลวใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูป
กางเกงในสีชมพูแล้วก็ไม่ใส่เสื้อไม่สวมรองเท้านะครับ
คุณตาบอกว่าหายตัวไปอย่างลึกลับจากบ้าน
หมู่ที่ สาม ตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะที่อยู่บ้านกับนายสงัดดำจันทร์ผู้เป็นตานี่แหละครับ
เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา
ญาติจึงเดินทางไปแจ้งความที่สพลานสกา
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งสุนัขตำรวจ
มาช่วยกันดมกลิ่นช่วยกันตามหา
แต่ตอนนี้ก็ยังไร้วี่แววอยู่นะครับ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมวันนี้พันตำรวจเอกเชิดชัยโชติสุด
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลานสกาก็สั่งการค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่เพื่อสอบปากคำชาวบ้าน
รวมถึงรวบรวมข้อมูลหลักฐานเบาะแสต่างๆนะคะ
ที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องแพลว
แล้วก็ยังมีมูลนิธิต่างในจังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยค่ะส่งอาสาสมัครมาร่วมสมทบ
เพื่อให้ช่วยกันค้นหาน้องแพลวอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ทุกคนก็ร้อนใจนะฮะว่าน้องแพลวหายไปไหน
เด็กขวบเก้าเดือนเท่านั้นเองนะครับ
ผู้เป็นตาก็บอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก็ได้มีการประดมค้นหากันชนิดปรูพรม
แล้วก็ตีป่าตีคล้องส่งเสียงเรียกกันจนถึงตีสองเลยนะคุณ
เพื่อตามหาหลานสาวแต่ก็ยังไม่เจอ
คุณตาจึงอยากจะขอขอบคุณทุกคนทุกฝ่าย

อย่างไรก็ตามก็จะดำเนินการค้นหากันต่อไป

และก็มั่นใจว่าหลานสาวไม่น่าจะพัดหลงเข้าไปในป่า
แต่น่าจะถูกอุ้มหรือว่าถูกลักพาตัว

ก็ได้ให้คนในครอบครัวมาเปิดอกคุยกัน
โดยเฉพาะลูกสาวแล้วก็ลูกเขย

ซึ่งก็ไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันกับใคร
มีเพียงลูกเขยเท่านั้นที่ก่อนหน้านี้
เคยโดนคดีบุกรุกทำร้ายร่างกาย
แต่ก็ได้ขึ้นศาลแล้วก็คดีนั้นจบไปแล้วนะครับ
จึงเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ตอนนี้จึงอยากจะฝากความหวังไว้
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ทางอำเภอ
ว่าจะสามารถติดตามตัวหลานสาวได้อย่างไร
ร้อนใจจริงเพราะวันที่หายไปคือวันที่สิบแปดมีนาคม

เท่ากับหายไปสี่วันกับอีกสองชั่วโมงเต็มแล้วเนี่ย
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องของการค้นหา
เราไปสอบถามพูดคุยนะคะเผื่อมีข้อมูลต่างเพิ่มเติมค่ะ

นายอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช

สวัสดีค่ะ ครับ สวัสดีครับผม
ค่ะนายอำเภอคะกรณีนี้วันที่สี่จะเข้าสู่วันที่ห้าแล้ว ครับ
มีความคืบหน้ายังไงบ้างอะคะ
ครับก็กลับเรียนว่าเหตุเกิดตั้งแต่วันที่สิบแปดมีนาคมครับ
ก็ประมาณสิบห้านาฬิกาเศษนะครับก็
น้องแพลวนี้ได้หายจากบ้านพักบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่งหมู่สาม ท่าดีตำบลท่าดีนะครับ ค่ะ
ก็คืบหน้าเมื่อวานนี้ก็ด้วยความเป็นห่วงของผู้บังคับบัญชาระดับจังหวัดนะครับ
ท่านพลตำรวจตรีดรวันชัยเอกพรพิษครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรท่านก็ลงมาดูสถานที่
วันนี้เมื่อเวลาสิบโมงครับท่านก็ได้สั่งการให้เจ้าที่ตำรวจฝ่ายปกครอง
มูลนิธิแล้วก็พี่น้องในพื้นที่ครับ
ปูพรมเอ็กซาเรย์พื้นที่อีกรอบหนึ่งครับเมื่อเช้าครับ
ระยะก็ห่างจากเดิมก็คิดเป็นรัศมีประมาณกิโลครึ่งกิโลเศษ
ก็ยังปรากฏไม่มีพี่แววไม่มี กระแสอะไรเลยครับ
ก็ในในเบื้องต้นนะครับเราก็คุยกันเราตั้งประเด็นในการตรวจสอบ
ว่าไว้สองสามประเด็นครับ ประเด็นแรกนี่ประเด็นแรกนี่ว่าเด็กพลัดหลงครับ อะไรบ้างฮะ
หรือเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดสัตว์ร้าย ในพื้นที่ ใกล้บริเวณบ้าน
มีหรือไม่ยังไงประเด็นแรกนี่เราก็เอ็กซาเรย์
นะครับก็ไม่พบเจออะไรประเด็นที่สองก็คิดว่า
ในครอบครัวมีความขัดแย้งกับใครบ้าง
ก็เชิญผู้เกี่ยวข้องในครอบครัวมาให้ขอปากคำให้ปากคำมา
ได้สรุปเป็นบางส่วนแล้วก็คงจะดำเนินการต่อไป

เรื่องการลักพาตัวโดยอ่า

แต่ดูแล้วมัน ก็น่าจะ เออเออ
เป็นบ้านญาติอยู่สี่หลังที่ติดติดกัน
ก็คงโอกาสเกิดขึ้นก็ลำบาก
แต่เราไม่ตัดประเด็นนี้ครับก็ยังไงก็ตามก็ทางผู้ปกครองทางญาติ
ว่าอยู่ตรงไหนเราก็พา กำลังเข้าไปตรวจดูไปตรวจสอบ
ซึ่งเคยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่เก่าเขาก็ทีมงานของฝ่ายปกครองนี่ก็ได้ดูแลกันเป็นพิเศษเต็มที่นะครับ ครับ
ข้อมูลชาวบ้านมีเห็นใครที่แปลกหน้าแปลกตาที่เข้ามาในพื้นที่บ้างไหมฮะ
ไม่มีครับตอนนี้เราก็พยายามตรวจสอบทุกข้อมูลครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็นที่ว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในในพื้นที่เลยครับ
หรือว่าแหล่งน้ำหรืออะไรไหมครับ
ไม่มีจะเลยไปหน่อยก็คงเด็กคงเดินไม่ไหว
แล้วก็วันที่ตามวันแรกนะครับก็คุณตาเขาก็ไปพบ
เป็นเป็นที่เขาเจาะน้ำปลาปลาครับ
ก็ไปดูแล้วก็มีผู้คนอยู่บริเวณนั้นก็ไม่เห็นนะครับ
คือบริเวณข้างบ้านเนี่ยเป็นสวนยางพาราครับ
ก็ทุกวันนี้จะมีเจ้าของสวนยางก็ไปกรีดยางทุกวัน
ถ้าถ้าเจออะไรคงจะได้มีบ่อแสอะไรบ้าง

ครับในอำเภอครับมีความร่วมมือในทุกภาคส่วน
ในการที่จะเข้าไปค้นหาช่วยเหลืออย่างไรต่อไป

ครับตอนนี้เราก็ตั้งศูนย์อำนวยการอยู่ที่บ้านเลขที่๑๙

โดยทางอำเภอได้มอบหมายทางท่านผู้ใหญ่ประทีพยอดประกา
ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เป็นญาติกันด้วยครับ
ก็เป็นตั้งศูนย์บริการอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับตอนนี้
ค่ะนายอำเภอคะค่ะอยากให้อยากให้บอกย้ำกันนิดนึงนะคะ

เผื่อจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาแล้วก็สอดส่อง
ถ้าเกิดว่าเจอน้องแพลวรูปร่างลักษณะเป็นอะไรยังไง

อายุนี่หนึ่งขวบเก้าเดือนนะครับ
ก็ยังเป็นจัดตัวเล็กกว่าปกตินิดนึง
ก็ลักษณะก็จริงๆเดินยังไม่ไม่ไม่แข็งเท่า ไหร่นะครับก็ ค่ะอา ครับ ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับถ้าดูเข้าใจว่าตอนนี้สื่ออะไรมีออกภาพ
ก็รบกวนโทรหานายอำเภอได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ครับ
ก็ยินดีจะเป็นผู้ประสานและรับรับเรื่องมาทุกเรื่องนะครับ
ถ้าท่านใดมีเบาะแสอะไรก็ยินดีครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ แปดหกเจ็ด สามหนึ่งสองสี่ สองหนึ่งสามสี่ครับ

ครับก็จะได้เผื่อไว้ติดต่อนะครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากด้วยนะครับท่านในอำเภอครับ
เรื่องร้อนใจแบบนี้นะครับเพราะเด็กยังเล็กมากนะครับ
ครับใช่ครับเป็นห่วงมากครับ ครับ
ครับถ้ามีความคืบหน้าใดเดี๋ยวรถประทุกขออนุญาต

ค่ะ ขอบคุณนะคะในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช

ก็บอกว่าตอนนี้นี่โอ้โหประสานกำลังกันเต็มที่
ใช่ครับแล้วก็ให้เบอร์คุณผู้ชมไปแล้วนะครับ

มูลที่กระจกเงาเขาเอามาโพสต์ในเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับ

สายด่วนคนหายโทรไปแจ้งได้ของมูลที่กระจกเงาด้วยนะครับ